ท่านี้อบอบ อบปะกั้งน้ำสายนี่หนุ่มไซนะคะ
หลังจากที่หายไป สาม ปี comeback แล้วก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ
กับการกลับมากับซิงเกิลที่เรียกได้ว่ามีคนดังเข้ามาร่วมทำงานด้วยอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ

ปาจอสว์ให้ย้ำชี้กกอปาย
บ่ปะดาลินดาว
박재상 너의 아.
눈동자 빠져서 헤엄치고파.

언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반. เคยไม่เคย
ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ นี่นักร้องหรือตลกเอาดี
คือแบบแต่ละเพลงนี้มีความคาดหวังสูงมาก แล้วก็ แซ่บทุกเพลง ค่ะ
โอ้โหเป็นแกงกะหรี่กันไปเต็มที่นะคะ
ศิลปินชื่อดังจากแดนกิมจิเจ้าของยอดวิวระดับ สองพัน ล้านอย่างไซนะคะ
ก็ได้แถลงเปิดตัวอัลบั้มชุดใหม่ชุดที่ เจ็ด ที่กรุงโซล
เมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้เมื่อวานที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
โดยไซได้เล่าถึงผลงานเพลงอัลบั้มใหม่
พร้อมกับปล่อยมิวสิกวิดีโอตัวใหม่สองเพลงรวดนะครับ
บรรจงรังสรรค์มาอย่างยาวนานหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะแหม

กับบทเพลงความยาวสามนาทีครึ่งเท่านั้นเอง
มาสร้างสีสันในท่อนแรปให้ด้วยนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าเพลงนี้ท่าเต้นสุดแปลกแหวกแนวยังคงเป็นเอกลักษณ์

เพราะเพลงนี้ค่ะใช้เวลาไม่นานในการแต่ง
แต่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเพลงไหนจะฮิตกว่ากันค่ะ
หน้าเขานี่มันช่างยียวนจริงนะคะ
จากสองซิงเกิลเปิดตัวแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงที่น่าสนใจด้วย
ทั้งนี้นะคะนักร้องสุดฮาก็มีคิวแสดงเพลงใหม่ครั้งแรก
ที่ก็จะจัดขึ้นที่ ฮ่องกงวัน ที่ สอง ธันวาคมนี้แล้วนะคะ있고 또 요즘 유행하는 트렌드도있고.

ที่กรุง โซลในช่วงคริสต์มาสที่จะ ถึงนี้ อีกด้วย ค่ะ있고 장르적으론그렇고.